มีบ้านหลังหนึ่งเขามีงานงานบวช

คือช่วงนี้หน้าร้อนแต่มันมีพายุฤดูร้อนเข้ามา

ปกติไม่อยากให้เกิดฝนตกต้องปักตะไคร้
ใช่ค่ะสาวบริสุทธิ์ปักตะไคร้ค่ะ
นี่ใช้กางเกงชั้นในของแม่ม่ายสีแดง
กางเกงชั้นในเขาบอกเป็นของใหม่นะคะ

หลายคนแบบเอ๊ะของใหม่หรือของใช้แล้ว
นี่เราไปหาเจ้าของบ้านมาแล้วนะครับนี่ฮะ
บ้านเนี้ยเขาจะบวชลูกบวชหลาน ค่ะ
บวชพระสามรูปด้วยกันนะฮะ

บอกพอเอากางเกงชั้นในสีแดงของหญิงสาวที่เป็นแม่ม่ายเนี่ย
ชักขึ้นไปนี่ไปหมดเลยฝนฟ้า
สว่างเลยเห็นไหมนี่ฮะ

กางเกงในสีแดงเป็นลูกไม้ด้วยนะคะ โอ้โห
บอกว่าที่บ้านซับเปิบฝนตกแรงมาก ที่นี่ได้ธงดีเลยรอด
แต่คนที่เห็นบางคนก็แบบแหมมันก็ตะขิดตะขวงใจอยู่นะ
บางคนก็เออแปลกดีนะครับบ้านหลังนี้นะครับ
บ้านงานบวชอยู่ที่หมู่สี่นะครับบ้านเนินตะขบตะบนวังโป่ง
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์เหตุการณ์ เกิด ขึ้น สามเมษายนนะครับ อืม เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับทางเจ้าของบ้านมาแล้วนะฮะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของงานนะครับก็คือนางสมพงศ์ลาคลีนะฮะ
เธอบอกว่ากางเกงชั้นในที่เห็นเนี่ยเป็นกางเกงใหม่นะ
ไม่ได้เอากางเกงเก่าที่ไหนนะครับเอากางเกงใหม่นะครับ
มีน้องเนี่ยขายชุดชั้นในอยู่แล้วก็เลยสั่งให้เอามาขายให้หน่อย
เพราะว่ามีคนเขาบอกว่าลองใช้วิธีนี้สิถ้าไม่อยากให้แบบฝนตกอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เดี๋ยวงานจะยุ่งนะฮะก็เลยให้น้องเนี่ยเขาเอากางเกงชั้นในใหม่ที่ไม่ได้ใช้เลยนะแบบ
แกะกล่องเลยเอามาให้ แล้วให้หญิงที่เป็นแม่ม่ายในหมู่บ้านเนี่ย
ช่วยชักขึ้นไป ช่วยเอาขึ้นไปบนยอดไม้ยอดเสาตรงนี้นะครับ
ก่อนที่จะเอากางเกงขึ้นไปแขวนเนี่ยก่อนหน้านั้นสักห้านาทีนะฝนกับลมเนี่ย
มาเต็มเลย พอขึ้นไปได้แป๊บเดียวครับโอ้โหหายไปหมดเลยนะครับ ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้จริงหรือเป็นเรื่องของฝนฟ้าปกติ
มันก็แล้วแต่นะแต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ส่วนแม่ม่ายคนที่เอากางเกงขึ้นไปแขวนนะครับ
บอกว่าเธอเนี่ยเอาขึ้นไปแขวนเองนี่แหละเป็นแม่ม่าย
ทางเจ้าภาพเขาบอกช่วยหน่อยเถอะนะครับเธอก็เอาขึ้นไปปักนะ
โดยบอกว่าขอให้ฝนไม่ตกสองวันนะตามที่เจ้าภาพเขาจะมีงานนะครับนี่ฮะ
เธอบอกว่าส่วนตัวเธอเนี่ยเธอก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างกับเรื่องนี้นะ

เขาให้เอากางเกงในขึ้นปักก็บอกว่าขอสองวันวันที่สองที่สาม

แยกปักตรงนี้มัน หน้าบ้านตรงตรง ครับอ่า แล้วก็ย้ายไป
ย้ายไปตรงมุมนู้นเพราะว่าตรงนี้มันมีเต็นท์กลาง
ในความเชื่อของคุณพี่เชื่อไหม?
ก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
เนี่ย ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
ขนาดคุณย่าของพระเนี่ยลูกหลานสามพระสามรูปเนี่ยงานบวชเนี่ย
ชื่อคุณย่าสุมาลีนะฮะนี่ฮะคุณย่าหกสิบเก้าแล้วคุณย่าถืออยู่ด้วยเนี่ย
ย่าบอกตั้งแต่ย่าเกิดมาเนี่ยได้ยินแต่เรื่องเอาตะไคร้มาปักนะ
ถ้าไม่อยากให้ฝนตกเวลาจะมีงานที่บ้านเนี่ยโดยต้องเอาโคนเนี่ยชี้ขึ้นฟ้านะ
เวลาแบบเทวดาเนี่ยเบื้องบนเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมปลูกตะไคร้เอาโคนชี้ขึ้นฟ้า
ก็ไม่พอใจก็จะไม่ให้ฝนตกค่ะนี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
กางเกงชั้นในสีแดงของแม่ม่ายมาไล่ฝนเนี่ยฮะ
มีความเชื่อยังไงฮะที่แฝนกางเกงในเสื้อแดงไล่ฝนฮะ
ก็เขาบอกมาว่าถ้าลมฟ้าลมฝนมาถ้าเราจะจัดงานเนี่ย
ให้เอากางเกงในแฝน อืม ให้แฝนแล้วผลสีแดงเกงในสีแดงมาแฝน
ครับ แล้วฝนมันก็จะไม่ค่อยตก เลย ไม่ตกเลยใช่ไหมฮะ
ก็เลยทำให้แม่ม่ายแฝนนะ จ้ะ อืมต้องแม่ม่ายใช่ไหมครับ
เคยได้ยินแต่เรื่องไล่ผีแม่ไม้ อันนี้ไล่ฝน ค่ะ
โอ้โหเขาก็เลยบอกว่าใครอยากลองทำตามเขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์อะไร
ก็แล้วแต่แล้วแต่ ค่ะแล้วแต่ความเชื่อไม่เป็นไร